ล่าสุดนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยา สถานการณ์
แถลงเมื่อช่วงเย็นนะฮะตอนสี่โมงเย็น
ค่ะจากเดิมที่เคยคาดการณ์ว่าพายุโนรู
จะเข้าไทยช่วงเช้ามืดวันพรุ่งนี้เช้า ค่ะ
เข้าทุ่มนึงนะฮะ แต่ว่าแจ้งเตือนตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วนะฮะ มาแล้ว
เพราะฉะนั้นแจ้งย้ำกันอีกครั้งนะครับนี่นะฮะ
สภาพล่าสุดนะครับ โดยร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัย
รองอธิบดีฝ่ายวิชาการกรมอุตุนิยมวิทยาแถลงว่าพายุโซนร้อนโนรู
จากสปลาวเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย
เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้
เนื่องจากพายุมีกำลังแรงและเคลื่อนตัวเร็วด้วย
โดยจะเข้ามาทางอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
และพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญด้วยเพราะฉะนั้นสองจังหวัดนี้ตอนนี้หนักนะฮะ
ตอนนี้หนักนะครับพายุโนรูนะครับ
ตอนนี้ยังเป็นพายุโซนร้อนนะครับทำให้ฝนตกหลายจังหวัดทางภาคอีสานนะฮะ
ปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะฮะ
ต่อชั่วโมงทางปภทุกจังหวัดตอนนี้ก็เตรียมพร้อมในการดูแลช่วยเหลือประชาชนแล้วนะครับ
และคาดว่าเมื่อพายุโนรูขึ้นฝั่งไทยจากโซนร้อนจะอ่อนกำลังเป็นดีเปรส
และเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับต่อไป ตอนแรกนี่เป็นไต้ฝุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประชาชนก็ต้องระวังด้วยนะครับ
มีคำเตือนอยู่หลายจังหวัดนะฮะทั้งอีสานเหนือ
ภาคกลางก็โดนนะฮะภาคตะวันออกด้วยภาคใต้ด้วย
ถ้าจะมองข้ามไปถึงอันนี้คือภาคอีสานฮะ
ดูรายชื่อจังหวัดนะฮะอีสานนี่โดนแบบเยอะเลย ทั้งภาคเลยค่ะ
แต่ อุบลกับอำนาจเจริญเนี่ยจะหนักหน่อย โดนหนักใช่ค่ะ
ภาคเหนือพิศนุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นะฮะ
ส่วนนี้ภาคกลางนะครับลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ ที่จะมีอิทธิพลจากโนรูนะฮะ ของวันนี้ครับ อันนี้ของวันนี้นะ
วันนี้นะคะนี่ต้อง ไล่เฝ้า ระวัง โดนหมดค่ะ ตะวัน ออกก็โดนนะ
นครนายกปราจีนฉะเชิงเซาสะแก้วจันทบุรีแล้วก็ตราด
ภาคใต้ก็มีอิทธิพลไปถึงนะฮะ ก็คือทั้งภาคเหมือนกันนะคะ
ทุกจังหวัดเลยระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูนประจวบชุมพร
สุราชนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
ตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ แต่ถ้าข้ามไปถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย
กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าภาคเหนือจะโดนเรื่องของโนรูเข้าไปด้วย

หลายจังหวัดจะเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะฮะ
อีสานด้วยภาคกลางภาคตะวันออก ภาคใต้
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเมื่อพายุโนรูเข้าสู่ไทยเนี่ย

แล้วจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งระยะเวลาที่อยู่ในไทย

ก็น่าจะเป็นเนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ วันนี้เนี่ยอีสานโดนเต็ม
เหนือบางส่วนกลางบางส่วนใต้
พรุ่งนี้ก็คือจะเป็นอีสานเต็มๆเหนือเต็มๆแล้วก็กลางเต็มๆ ด้วยครับ
ส่วนมรือนี้เนี่ยก็คือจะค่อยเบาลง

เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูหน่อยนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อืม